คุณผู้ชมมีผู้เสียหายคนหนึ่งเขาโดนใบสั่งสี่ใบรวดส่งถึงที่บ้านทั้ง
ทั้งที่เขาไม่เคยทำผิดมาก่อน
รถเหมือนกันทะเบียนเหมือนกันสีเดียวกัน
ตรวจสอบไปตรวจสอบมากลายเป็นไปเจอรถฝาแฝด
ซึ่งเหมือนกันทุกอย่างคุณผู้ชมเป็นการสวมทะเบียนขึ้นมาครับ
คุณผู้ชมดูนะมันแทบจะแยกไม่ออก
เหมือนกันเลย สีเดียวกันรุ่นเดียวกันทะเบียนเหมือนกันเป๊ะหมดเลยครับ
ยอหญิงวอแหวนแปดห้านะครับ
ทะเบียนกรุงเทพเหมือนเป็นรถแฝดกันนะครับสองคันเหมือนกันเป๊ะเลย
แยกไม่ออกถูกนำไปแถลงข่าวที่หน้ากองบังคับการปราบราม
พร้อมกับผู้เสียหายที่เป็นเจ้าของเบ้นตัวจริง
คือนางสาวช่อทิพย์สักวาธีครับแล้วก็พลเรือเอกชะลิดสักวาธี
เป็นลูกสาวแล้วก็เป็นพ่อนะฮะพ่อลูกกันก็มาร้องทุกข์กับตำรวจกองปราบนะครับ
พลเรือเอกชะลิดบอกว่าซื้อรถคันนี้
จดทะเบียนในชื่อของลูกสาวเมื่อเจ็ดปีก่อนราคาสี่ล้าน
กระทั่งหนึ่งมิถุนายนมีใบสั่งส่งมาที่บ้าน
ข้อหาขับรถเร็วบ้างขับรถทับเส้นทึบบ้าง
รวมสี่ใบรวดทั้งทั้งที่ไม่เคยได้ไปจุดที่โดนใบสั่งเลยนะครับ
แล้วภาพในใบสั่งแม้ว่าจะเหมือนกันมาก
แต่ว่ายังมีความแตกต่างกันเล็กน้อยเช่น
ไฟเดียไลท์เบาะคนขับสีไม่เหมือนกัน
กรอบป้ายทะเบียนของคันปลอมเป็นสีดำของคันจริงเป็นสีเงิน
ซึ่งน่าจะเป็นการตั้งใจสวมทะเบียนนะครับ
ขณะที่ตำรวจกองปราบก็ไปจับรถเบ้นฝาแฝดตัวปลอมมาได้
จากร้านอาหารเรียบทางด่วนรามอินทาที่มีนายวัดแซ่อู
อายุยี่สิบเก้าปีแสดงตัวเป็นเจ้าของรถ
ก็นำตัวมาสอบสวนแถลงข่าว
เรื่องต้นเนี่ยนะฮะนายวัดบอกว่าเป็นรถที่เขายืมเพื่อนมาครับ
เพื่อนเนี่ยซื้อมาจากในเฟซบุ๊คอีกทีหนึ่งเป็นเพจเฟซบุ๊คที่ขายรถยนต์ราคาถูก
ราคาสี่แสนคุณผู้ชม ราคาจริงเขาซื้อมาสี่ล้าน
แต่เขาบอกว่ารถคันนี้เขาซื้อมาเพียงสี่แสนในเฟซบุ๊ก ถือว่าถูกมากนะคะ
มันถูกไปหรือเปล่าเบ้นสี่แสนเห็นว่าถูกก็เลยซื้อมา
ผู้ขายบอกว่าบอกกับเพื่อนนะบอกว่าเป็นรถที่ไม่สามารถต่อทะเบียนได้เอง
แต่สามารถไปเสียเงินแล้วเอาป้ายเสียภาษีได้ในเพจของคนขาย เดี๋ยวเขาทำให้ อืม
มีโทษจำคุก หก เดือนถึง ห้า ปี ปรับ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท
หากตรวจสอบเบ้นฝาแฝดตัวปลอมแล้วว่าเป็นรถที่ขโมยมา
ก็ต้องดำเนินคดีในข้อหารักทรัพย์และรับของโจรต่อไป
ใครจะไปซื้อรถในเพจในเฟซบุ๊กมันถูกแบบนี้คุณผู้ชมครับ
คิดไว้ก่อนเขาอาจจะขโมยมาหรือเปล่า หรือมันเป็นรถที่แบบว่าต้องรีบ
ไม่ถูกต้องอะเออมีอะไรหรือเปล่า
ทะเบียนก็ไม่ได้เสียภาษีก็ไม่ได้แบบนี้
แล้วสี่แสนจากราคาจริงสี่ล้านเนี่ยมันต้องตั้งข้อสังเกตแล้ว
ใช่ค่ะก็ต้องดูดีของของถูกและฟรีก็หายากนะในโลกนี้